วันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน

วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ เป็นเวลาดีๆนะครับพี่น้องนะครับครับ
ไปดูภาพสวยไปดูต้นไม้ใหญ่นะครับ
แล้วก็ไปดูว่ามีสีสันตรงนั้นหรือไม่
ไม่ต้องเกินเยอะจะพาไปส่องอะไรก็บอกเลย

จะไปก่อนนะครับที่จังหวัดสุโขทัยไปส่องของดีแบบนี้

ชาวบ้านทยอยเดินทางไปยังวัดบ้านคลองสามัคคีธรรม
นี่ครับยกมือขึ้น สาธุแม่มาลัยศรี นะครับ แม่มาลัยศรีช่วยด้วยเถอะนะครับ
โชคลาภจากต้นตะเคียนแม่มาลัยศรีซึ่งอายุกว่าห้าร้อยปีนะครับ
บนพื้นที่ของตะบนน้ำขุมอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัย
ในวัดบ้านคลองสามัคคีธรรม ต้นตะเคียนต้นนี้แหละครับ
มีความยาว สิบห้า เมตร สิบ เซนติเมตร และเส้นรอบวงกว่า สอง เมตรครับ
ถูกขุดพบในบริเวณคลองตากอยก่อนจะเชิญมาไว้ที่บ้านคลองที่วัดบ้านคลองสามัคคีธรรม
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านสมหวังถูกรางวัลแล้วหลายรายครับ
และเมื่อชาวบ้านได้รับความโชคสมใจก็ไปอีกแล้วครับ
และที่สำคัญครับนำชุดไทยรวมทั้งผ้าแพร่หลากสี
และพวงมาลัยมาถวายให้แม่ตะเคียน
เอาค่อยๆถูค่อยๆถูถูถูถู
ได้ได้ไหมได้ไหมเอายกขออีกรอบนั่นครับ
นี่เป็นความสุขทางใจนะฮะ ใช่ค่ะ
เสียดายช่างภาพของเราไม่ได้ซูมไปใกล้กว่านี้นะ
พี่ทิเป้อันนี้ที่วัดบ้านคลองสามัคคีธรรมที่สุโขทัยใช่ไหม

ยังยังมีอีกนะครับพื้นที่จุดนี้นะครับ
เป็นต้นน้ำยมอยู่ในพื้นที่บ้านเรา
หมู่เก้าตะบนควนอำเภอปงจังหวัดพยาว

เคยไปขอมาแล้วด้วยซ้ำนะครับ มีชาวบ้านทยอยเข้ากราบไหว้ต้นตะเคียนอายุหลายร้อยปี
ซึ่งมีลำต้นขนาดใหญ่เส้นรอบวงกว่า หนึ่ง เมตรครึ่ง และมีความยาวนะครับ ยี่สิบ เมตรนะครับ
โดยชาวบ้านช่วยกันเชิญตะเคียนขึ้นมาไว้ตรงนี้เพราะถือเป็นจุดที่ลำน้ำงิมกับลำน้ำควรไหลมาบรรจบกัน
เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำยม จึงเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งยังสร้างหลังคามุงป้องกันฝนและแสงแดด ค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านได้แวะมาสักการะและเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจเมื่อสองเดือนก่อนผมไปขอนะครับ
ก็พอได้แก้อยู่เหมือนกัน ที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านมาบนศาลศาลบนบานศาลกล่าวและสมหวังไปหลายราย ค่ะเออ
จึงได้นำเครื่องสักการะมาถวายเป็นจำนวนมาก ทั้งยังมีชาวบ้านจากจังหวัดใกล้เคียงมาขอโชคลาภกันจำนวนไม่น้อย ครับ
โดยเฉพาะในช่วงก่อนจะประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งหลายคนก็ต่างหวังว่า
เลขเด็ดแล้วก็อยากได้แม่นนะครับคุณพ่อนะครับนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อนั่นเอง
พี่ทิศเป้บอกว่าพี่ทิศเป้ไปมา แล้วก็ต้องไปแก้เหมือนกัน แสดงว่าพี่ทิศเป้ก็ถูกสิครับ ครับผม ครับ
ก็มีนิดหน่อยนะครับพอได้แก้อยู่เพราะว่า ผมผมเพิ่มเดี๋ยวเก็บไว้ความลับเดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่ง
นี่ขนาดถึงขั้นจะไปอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้มีเวลานะ ยี่สิบเก้า สามสิบ รีบไปซะแล้วเดี๋ยววันที่หนึ่งรู้กัน